เพราะว่าเกิดความสูญเสียกับครอบครัวนี้
ที่ย่านรัฐนาธิเบสนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
ไฟไหม้ทาวน์โฮมหรู
พ่อแม่ลูกสาวคนเล็กออกมาได้
แต่ลูกอีกสองคนฮะ
คนโตกับคนกลางถูกไฟคลอกเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โห ค่ะหนี ไม่ทัน

บ้านต้นเพลิงนะครับเป็นทาวน์โฮมสามชั้น
อยู่ในหมู่บ้านหรูนะครับย่านรัฐนาธิเบส
ตำรวจสพบังใหญ่ประสานทีมดับเพลิงนะครับ

เอารถดับเพลิงมาห้าคันด้วยกันคุณผู้ชม
คือจะพยายามจะดับไฟไม่ให้ลุกลามนี่พ่อฮะพ่อออกมาครับ

ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนี่ลูกสาวคนเล็กครับ คนเล็ก
โอ้โหกว่าไฟจะดับอะชั่วโมงกว่าน่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบต้องสลดใจครับคุณผู้ชมฮะ
ไปเจอศพลูกชายสองคนของเจ้าของบ้าน
อันนี้สุนัขอันนี้มันก็ตายเหมือนกัน
สมาชิกในครอบครัว ใช่นะฮะ

เสียชีวิตไฟคลอกอยู่ที่หลังคากันศาสตร์ชั้นสอง
คงพยายามหนีสุดชีวิตแล้วล่ะ ค่ะ

ถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องน้ำชั้น
โอ้โหแล้วก็พบสุนัขหนึ่งตัว

คุณเอกรินคุณปริชดาพ่อกับแม่ของเด็ก
แล้วอีกคนคือลูกสาวคนเล็กฮะทั้งหมด

เรื่องต้นทราบข้อมูลว่าบ้านหลังนี้อยู่กันห้าคน
พ่อแม่ลูกชายสองลูกสาว
แล้วหมาอีกตัวนึงนะฮะ
ช่วงเกิดเหตุนะครับเพื่อนบ้านนะครับ

แล้วเห็นคุณเอกรินเนี่ยวิ่งอุ้มลูกสาวออกมาจากบ้านก่อนนะฮะ

เข้าไปไม่ได้ครับไฟมันแรงจริง
เจ้าหน้าที่คาดว่าไฟฟ้าน่าจะลัดวงจรฮะ